ในหลวงทำเพื่อประเทศชาติอย่างครองราชย์ ปกครองพวกเรา เจ็ดสิบ ปีนะคะ
แบบไม่มีพระเจ้าอยู่หัวองค์ไหนที่จะ มีพระเมตตาเท่ากับองค์ท่านเลยค่ะ
ที่เราเกิดมานี่ก็พบองค์ท่านแล้วตั้งแต่เราเด็กๆค่ะ ช็อกค่ะ
จะทำ ทำอะไรก็แล้วแต่ คือจะไม่ ไม่หวังว่าจะ เราจะได้อะไร
กลับคืนมาขอให้เราทำความดีอะค่ะ แล้วทุกอย่างจะดีหมด
เราก็รู้ว่าท่านทำงานหนักมากอยู่แล้วอะ
ก็อยากให้ทุกคนรักกัน
ที่ดีที่ดีขึ้น มีมูลค่ามากขึ้น ตกประเด็น
พ่อที่พ่อไม่เคยสอนเลย พ่อเป็นคนดีจริงๆนะไม่ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
เขาเป็นคนดีจริงไม่รู้จะพูดยังไง